เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าคดีที่ยิงกันเสียชีวิตที่หน้าสนามมวยลุมพินีนะครับ
ท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นมาสองคืนก่อนนะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าวันนี้
ผู้ที่ก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ก็จับภาพเอาไว้ได้แต่มันก็ชุลมุนวุ่นวายอยู่พอสมควร
ที่เราทำลูกศรแล้วก็ระบุชื่อไว้นี่คือสามคน ที่มามอบตัวกับตำรวจในวันนี้นะครับ
โดยเฉพาะผู้ต้องหาคนสำคัญ เสื้อสีดำกางเกงดำเนี่ย
นายบอลหรือว่าฉายาบอลใต้เนี่ยนะครับวันนั้นที่ก่อเหตุ
ยิงนายอัศดาทัพน้อยอายุสี่สิบแปดปีที่เป็นเซียนมวยนะมีฉายาวดาสะพานใหม่
จนเสียชีวิตที่หน้าสนามมวยลุมพินีที่ถนนรามอินทราเขตบางเขนกทมนะครับ
คืนนั้นมีมวยคู่เอกต่อยนะหลังจากมวยคู่เอกเสร็จเขาก็มีปัญหาทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ออกมาที่ด้านหน้านะครับแล้วก็ยิงกันตายนะครับ
วันนี้นะครับ ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
ก็คือนายอำนาจอินสุวรรณโนเจ้าของฉายาบอลใต้
ที่เขารู้กันในหมู่เซียนมวยเนี่ยนะถูกสนบางเขนขอสารอนุมัติออกหมายจับไว้สามข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็การพกพาอาวุธปืน วันนี้มามอบตัวกับตำรวจนะครับ
นายอำนาจหรือว่าบอลใต้มามอบตัวกับตำรวจที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
นี่ฮะคนนี้ครับ พร้อมกับให้การว่าแบบนี้ครับ
นายอำนาจหรือว่าบอลใต้นะครับ บอกว่าตัวเองไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไร
กับดาสะพานใหม่ผู้ตายมาก่อนแต่วันเกิดเหตุ มีการต่อรองราคามวย
แล้วก็มีปากเสียงกันที่เวทีมวยเพราะว่าตัวเองเนี่ย ทำหน้าที่ภาคหัวมวย
คือภาคหัวมวยก็คือการโทรศัพท์แล้วก็ส่งผลคะแนนไปให้กับพวกบรรดาเซียนมวยในต่างจังหวัด
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอลใต้บอกว่าก็มีปากเสียงกันนะ
มีปัญหาอะไรกันพวกนี้แหละแต่ถูกฝ่ายคู่กรณีก็คือดาสะพานใหม่
ขู่มาขู่ออกมาว่า ถ้าออกไปเนี่ยตายแน่ เดี๋ยวออกไปเนี่ยตายแน่
พอจบมวยคู่เอกปุ๊บก็เดินออกมาที่หน้าเวที
เห็นกลุ่มผู้ตายเดินมากันหลายคน ตัวเองก็พยายามวิ่งหนีขึ้นรถ
แต่ถูกดักรุมทำร้าย แล้วก็เห็นผู้ตายเนี่ยชักปืนออกมาด้วย
คือก่อนที่จะมาเจอกลุ่มผู้ตายเนี่ยบอลต้ายังอ้างว่า
เดินไปที่ร้านขายน้ำข้างล่างก่อนด้วยนะข้างล่างเวทีมวยเนี่ย
คนขายน้ำยังเตือนเลยบอกว่าให้ระวังตัวนี่กลุ่มผู้เสียชีวิต
เขาจะมาอุ้มแล้วนะเขาจะมาเอาเรื่องแล้วนะ
พอเดินออกมาเจอจริงแล้วกลุ่มผู้ตายก็พยายามจะมาทำร้ายนะครับ
แล้วเห็นผู้ตายชักปืนขึ้นมาบอลใต้บอก
จากนั้นเพื่อนที่มารอรับอยู่นอกสนามมวยก็ส่งปืนมาให้เขา
เพื่อจะได้ป้องกันตัว อืมยืนยันว่าไม่ได้พกปืนเข้าไปในสนามมวย
ใช่ เห็นดาสะพานใหม่ชักปืนขึ้นมาก่อนพอ
เพื่อนส่งปืนมาให้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวก็เลยลั่นไกลออกไป
แต่จำไม่ได้ว่ายิงออกไปกี่นัดยืนยันว่าไม่ได้เริ่มก่อเหตุก่อน
พอก่อเหตุแล้วก็หนีไปโดยเอาปืนไปทิ้งซึ่งไม่ทราบจุดว่าทิ้งไว้ที่ไหน
แล้วก็หลบหนีอยู่ในระแวกนี่แหละ ที่ออกมามอบตัว
บอลใต้อ้างว่าเพราะเห็นฝ่ายคู่กรณีฝั่งคู่กรณีเนี่ย
ออกมาให้ข่าวกันแล้วหาว่าตัวเองเป็นคนเข้าไปล็อกคอ
แล้วใช้ปืนกระหน่ำยิงดาสะพานใหม่ ซึ่งยืนยันว่าที่ทำไปเนี่ย
แค่ป้องกันตัวเท่านั้นเป็นการมาสู้คดีแบบลูกผู้ชาย
เขาเดินมาถึงชี้หน้าผมว่ามึงตายแน่เดี๋ยวมึงโดนแบงหน้าครับ

เขาบอกลูกน้องเขาว่าเนี่ยให้ไปจัดการผมเลย
ผมก็เดินเรียกขึ้นมาทางนี้แล้วก็ลูกน้องก็เดินอ้อมไปทางรถผมครับ
ผมก็จะพยายามจะวิ่งขึ้นรถ วิ่งขึ้นรถไม่ได้เขาดักอยู่หน้ารถ
ก็ถือปืนครับหน้ารถแล้วผมก็ถอยหลังมาถอยหลังมาเสร็จผมจะวิ่งขึ้นไปข้างบน
ก็หันไปเจอคนที่ที่เสียชีวิตเนี่ยครับ ก็ถือปืนอยู่ถือปืนอยู่
ผมก็ไอ้คนที่ยืนข้างเขาครับได้ปัดปืนเนี่ยปัดแต่ปัดปืนแบบ
ป้องกันอะไรเนี่ยก็ชุดละมุนผมก็จะวิ่งเข้าไปหยิบเข้าเข้าไปหยิบ
ปืนเขาเข้าไปหยิบปืนเขาก็เล็งปืนมาที่ผมผมก็ยิงครับ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผมนะครับในเวทีมวยผมไม่เคยมีปัญหาเขาเลยครับ ผมเนี่ยผมเนี่ย
ผมเจตนาผมเนี่ยผมจะเดินขึ้นรถซะด้วยซ้ำครับไม่มีแบบเจตนา
เขาวิ่งตามหลังผมมาแล้วก็ลูกน้องเขาชุดหนึ่งอ้อมหน้าอ้อม
ขวางรถผมไว้ครับผมก็ถอยมาแล้วถอยว่าจะวิ่งขึ้นกลับไป
เขาถือปืนเล็งผมอยู่ครับ ไอ้ปืนปืนที่ใช้นี่เป็นปืนของเขาเหรอ
ไม่ใช่ครับไอ้ปืนไอ้มีคนส่งให้ผมนะครับ
บอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวแล้วเห็นเหตุการณ์ไม่ดีแล้วครับ
จะเดินขึ้นรถแล้วก็มีคนชักปืนออกมาครับ คนที่เอาปืนมาให้คือใคร
เดี๋ยวเขายังไม่มาครับเขายังไม่มา รู้จักกับเรา รู้จักครับ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน อ่าคือบอลใต้เนี่ยมามอบตัวก่อน อ่า ค่ะ

บอลใต้บอกยังไม่ได้ยังไม่ได้มามอบตัว
แต่ที่สุดแล้วก็มามอบตัวแล้วนะครับมีมามอบตัวเพิ่มอีกสองคนหลังจากที่บอลใต้เข้าไปมอบตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
เราทำชื่อไว้ให้แล้วในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสองคนนี้ ชื่อว่าหินกับบอย หินเสื้อส้มบอยเสื้อเหลือง ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะครับ ในหินหรือว่านายทรงศักดิ์ เหตุหมันอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวสงขลา
นี่คือคนส่งปืนให้บอลใต้เอาไปใช้ยิงดาสนามดาสะพานใหม่
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะครับส่วนอีกคนนึงเสื้อเหลืองนะครับ
นายนพดลทิพย์มนเทียนอายุสามสิบแปดปีหรือว่าบอยนะครับ
ก็อยู่ในที่เกิดเหตุร่วมก่อเหตุด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเหมือนกับในหิน
อืมแต่เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาก็คือลักทรัพย์เวลากลางคืนเพราะตอนที่เข้าไปมารุมมาตุ้มผู้ตายเนี่ย
ในบอย เอาปืนของผู้ตายเข้าไปด้วย อ่านะฮะ
เหลืออีกคนนึงตำรวจบอกว่าชื่อว่านายจิมมี่นะครับยังไม่ทราบชื่อนามสกุลจริง
กำลัง เร่งตามตัวอยู่นะเพราะว่ายังไม่มามอบตัวกับตำรวจนะครับ
ส่วนวันนี้ไม่ได้นำตัวนายบอลใต้ไปทำแผนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวไม่ยินยอมนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกชุมพลชาญชนะโยธินรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
เรื่องต้นผู้ต้องหารับสารภาพ โดยบอกว่าก่อนหน้านี้สามเดือน
เคยมีปัญหากับผู้เสียชีวิตมาแล้วเรื่องการต่อรองมวยแต่ว่าสะสางกันไปแล้ว
คืนวันเกิดเหตุมีปัญหากันอีกครั้งเรื่องการต่อรอง
เรื่องการเล่นมวยภายในสนามมวยแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ยิงกัน
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครยิงใครก่อน
เนื่องจากตรงจุดที่ยิงกันกล้องวงจรปิดมันไม่เห็น ค่ะ
นะฮะอ่าก็ไม่สามารถจับภาพไว้ได้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ทั้งด้านในด้านนอกอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็นั่นแหละ
ไม่ว่าจะใครยิงใครก่อนแต่บอลใต้ก็ยิงเขาจนเสียชีวิต
ใช่ค่ะแล้วก็ตำรวจก็บอกว่าได้พยานหลักฐานเกือบครบถ้วนแล้ว
เอาผิดบอลใต้ได้แน่นอนส่วนคนอื่นก็ตามข้อหาที่แจ้งไปนะคะ